อีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่าคนในรถทัวร์นี่ขนลุกสู้เลย

คือคุณผู้ชมคือมีผู้โดยสารเขาก็นั่งรถทัวร์ไปตามปกติ

นั่งไปนั่งมาตอนที่ช่วงพักรถต้องลงไปทานข้าว
แล้วจะให้พนักงานบนรถไปปลุกคนข้างไปทานข้าว

แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
บนจุดพักรถนะฮะท่ารถเพชรประเสริฐลำนามรายครับตำบลชัยนามรายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
ตำรวจสพชัยบาดานพร้อมกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบพบรถปรับอากาศชั้น
ครับนะแล้วก็เป็นสองชั้นด้วยนะครับ
วิ่งสายกรทมภูเรือจังหวัดเลยจอดอยู่ที่จุดพักรถ
จากการตรวจสอบเบาะนั่งบริเวณแถวหน้าหน่อยหน้าสุด
เป็นชายชาวอังกฤษในสภาพนอนหงายอยู่บนเบาะ
จากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกาย
สอบส่วนเบื้องต้นนายอนุชิตพุ่มสมุทรผู้ขับขี่รถประจำทาง
ก็ให้การบอกว่าผู้ตายขึ้นรถโดยสารมาด้วย
เข้าห้องน้ำคล่องท่าแล้วก็รับประทานอาหาร
จากการตรวจสอบชาวต่างชาติคนดังกล่าวไม่ได้ลงจากรถ
ปลุกไปปลุกมาพบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยครับ

ซึ่งให้นำร่างของผู้เสียชีวิต
ไปส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลชายบาดาน

เรื่องต้นคาดว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัว

พอไปสอบถามคนที่นั่งข้างเขาบอกว่า
ระหว่างทางชายคนนี้มีอาการกระตุกนิดนึง
แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นการหลับแล้วก็กระตุกทำธรรมดา

ตกใจกันนิดนึงนะฮะอืม